เพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ

ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์ท่านจะว่าอย่างไรบ้างนะครับ

ก็ได้เวลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ที่เราได้มาพบกันในวันนี้

ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงสังเกตการไปหลายเรื่องแล้วนะครับ

เราปฏิบัติงานอย่างเป็นทางการนะครับ

และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ
ทรงห่วงใยน้องเขานะครับ
แล้วก็ทรงพระราชทาน

ในทีมปฏิบัติงานทุกคนนะครับ
พวกเรากราบขอบพระคุณนะครับ

เป็นอย่างมากที่เราสามารถสำเร็จ

บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ประมาณ

น้องทั้งสี่คน
ส่งถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

มีสติดีทุกคนนะครับ
สิ่งที่เป็นข่าวดีในวันนี้ก็คือว่า

เราส่งคนสุดท้ายถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม

ช่วยเหลือหรือกู้ภัยน้องๆ

ชั่วโมงเศษนะครับ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบสอง นาที

ถึงเวลาประมาณ ยี่สิบ น.เศษ
นะครับเท่ากับเราเราใช้เวลาปฏิบัติการ

เรามีทีมปฏิบัติงานที่

แล้วก็เรามีความชำนาญมากขึ้น

มีผู้ปฏิบัติงานในถ้ำทั้งหมดที่ช่วยเหลือกัน

ระบบอะไรก็ตามวันนี้ลงไปประมาณ

คนดำน้ำมีสิบแปดคน

สหประชาชาติเหมือนเดิม สิบแปด คนลงไปช่วย

เราเร็วขึ้นอีกสองชั่วโมงนะครับเราคาดหวังว่า

แล้วเราก็จะเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการครั้งถัดไปนะครับ
เราคิดว่าเราจะทำได้ดีกว่านะครับในครั้งนี้เราจะประสบความสำเร็จ
โดยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อสำหรับวันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
พวกเราให้กำลังใจพวกเราทุกหน่วยที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่
มาให้กำลังใจครอบครัวของน้องทุกคน
แล้วก็ ทุกหน่วยวันนี้มีผู้มาเยี่ยมเยือนนะครับ
แล้วก็ให้กำลังใจเราไปพูดคุยกับทั้ง นักดำน้ำจากต่างประเทศ
มาพูดคุยให้กำลังใจกับทุกทีมที่ปฏิบัตินะครับ
ถ้าเอ่ยชื่อก็ตั้งแต่ทีมซิลนะครับของกองทัพเรือ
ทีมกองทัพบกของทุกทีมนะกองทัพบกนี่ที่ปฏิบัติงาน
ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติงานบนเขานะครับ
ปฏิบัติงาน กู้ภัยที่เป็นหมอนะครับ
หมอพยาบาลที่มาจากทุกโรงพยาบาลค่ายในภาคเหนือนะครับ

กองกำลังฐานพัฒนาก็มาช่วยกันนะครับ
ฝ่ายของป่าไม้อุทยานนะครับก็

ทีมของพี่บัญชาที่สูบน้ำนะครับ
ท่านก็มาดูแลนะครับมาเยี่ยมเยือน

ที่ฝ่ายปพฝ่ายปกครอง
ที่อยู่หน้างานช่วยดูแลทุกคนนะครับ
แล้วก็อีกหลายหน่วยที่กล่าวไม่หมดนะฮะก็
ท่านก็มาเยี่ยมแล้วก็ให้ขอบใจทุกคนนะครับ

ท่านบอกว่าเหตุการณ์อย่างนี้
ควรจะสอนเด็กในอนาคตด้วยให้เรียนรู้ต่าง
แล้วเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ควรเกิดอีกนะครับ

เด็กควรจะเรียนรู้เรื่องความปลอดภัย
มีทักษะเรื่องความปลอดภัยต่าง
ซึ่งก็คงจะมอบหมายให้พวกเราถอดบทเรียนนะครับ

แล้วก็ให้ถอดบทเรียนเรื่องของการบูรณาการทุกภาคส่วน
การบริหารราชการในสภาวะคับขันหรือมีฉุกเฉิน

ก็เชื่อว่าเราก็จะทำได้ ดีขึ้นในอนาคต

องค์กรจะได้เอาไปปรับปรุงปฏิบัติอย่างดียิ่ง
แล้วก็หลังจากที่ท่านได้ตรวจเยี่ยมนะครับ

แล้วก็ทางฝ่ายตำรวจก็ขอขอบคุณ
นะครับทางตรนะวันนี้ตรก็

ในการให้ความร่วมมือส่วนเรื่องต่าง
เราก็แก้ไขเยียวยาไปตามระเบียบและกฎหมายนะครับ
ก็คิดว่าผ่านไปแล้วก็เราคงจะ ได้รับความร่วมมือ
จากทุกภาคส่วนได้เต็มที่เหมือนที่เช่นที่ผ่านมา
ในส่วนของผู้ปฏิบัติทุกคนในวันนี้
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ที่ได้กรุณาทำข่าวนี้ ออกไป เป็นข่าวหลักของโลกนี้ไปแล้วในวันนี้นะครับ
ก็ อีกส่วนหนึ่งอยากจะนิดเดียวนะครับ
ท่านนายกได้คุยกับ ผู้ปฏิบัติในสายที่เป็นผู้ต่างประเทศนะครับ
ท่านก็บอกว่า เดี๋ยวจะพิจารณาอาจจะมีการเลี้ยงขอบคุณนะครับ
ผู้ปฏิบัติทุกนายเดี๋ยวขอดูนิดนึงก่อนนะครับ
เพราะเอิญยืนอยู่ตรงนั้นพอดีนะฮะ
ก็ฝ่ายที่ปฏิบัติเองฝ่ายนักดำน้ำจากหลายประเทศที่มารวมกัน
ก็มีความภูมิใจที่ได้ปฏิบัติตรงนี้จนประสบความสำเร็จนะครับ
ตอนนี้ทุกท่านส่วนหนึ่งก็ไปพักผ่อน
อีกส่วนหนึ่งก็เตรียมแผนสำหรับการ เตรียมความพร้อม
ในการปฏิบัติการช็อตต่อไปนะครับ
ก็ในชั้นนี้ก็ขออนุญาตรายงานตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ

ครับหลังจากปฏิบัติเมื่อวาน เสร็จสิ้นเราก็มีการประชุมปรับแผน
แล้วก็ทบทวนทบทวนบทเรียนนะครับ
แล้วก็มีการปรับแผนทำให้วันนี้ในการประสานสอดคล้อง
เป็นไปค่อนข้างจะราบรื่นนะครับ
ก็เกิดจากทุกภาคส่วนนะครับ
สำหรับแผนการปฏิบัติในวันต่อไปขึ้นอยู่กับความพร้อม

แต่ก็เรียนให้ทราบว่า ในห่วงนี้ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราประเมินไว้
สภาวะแวดล้อมสภาพอากาศสภาพความพร้อม
รวมทั้ง ในเรื่องของสิ่งต่างที่เราต้องการในการปฏิบัติการครบถ้วน

แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางทางสภาพลมฟ้าอากาศ
แล้วก็ความพร้อมของทางทางทุกทีมงานนะครับ
ก็ขอเรียนว่า ไม่ไม่ไม่น่าจะกังวลอะไรก็ขอให้เอาเอาใจช่วยในทีมปฏิบัติงานนะครับ
ซึ่งซึ่งเรียนได้ทราบว่า ทั้งจำนวนคนที่ท่านผู้ว่าท่านได้เอ่ยมานั้นก็คือคนที่ มีส่วนร่วมทั้งหมดนะครับ
ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการการการเขาเรียกอะไรฮะ
ในการทำในในสิ่งที่เป็นการมาตรการเสริมนะครับ

การพร่องน้ำการการเบี่ยงเบนทางน้ำทำตลอด

เพื่อให้เกิดสภาวะที่เกื้อกูลในการปฏิบัติงาน ซึ่งซึ่งผ่านมาสองวันก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ
สำหรับวันนี้เมื่อประชุมแล้วก็ปรับกันอีกก็วันพรุ่งนี้ก็

รวมพลังแรงใจ ไม่สับสน
ไม่สับสน คนสำราญงานสำเร็จครับ
คนสำราญงานสำเร็จ ผู้การเอาหน่อยเอาเออเขาเรียกร้องเขาเรียกร้อง
คือสื่อเริ่มคิดถึงผมไงครับไม่เจอหลายวัน
คือขอบคุณพวกเราสื่อทุกคนนะครับแต่เพียงหนึ่งที่ผมบอกคือการสร้างปัจจัย
ทุกอย่างร่วมกันให้น้องที่ทยอยออกมามีความปลอดภัย
ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนแม้แต่เรื่องสื่อ แม้แต่เรื่องของพวกเราทุกคนที่ช่วยกัน
การพร่องน้ำเนี่ยไม่ว่าบนเขาจะมีทั้งมูลที่มีทั้งทหารมีทั้งต่อชะดอ
และมีหลายคนหลายส่วนมากเลย ภายในรอบเขาเราก็พร่องน้ำโดยพี่น้องจาก
พญานาคยักษ์ซึ่งมาจากต่างที่อย่างทางนครปฐมเพชรบุรีราชบุรีบ้านแพ้ว
ยังไม่นับพี่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่สมาคมบาดานที่กระจายตัวกันขุดเจาะดูดบาดาลออกจาก
ใต้น้ำใต้แผ่นดินเนี่ยรอบๆเขาเพื่อพร่องน้ำข้างบนให้ไหลลงมา
ต้องขอบคุณสำคัญคนหนึ่งท่านหนึ่งสำคัญมากคือพระพิรุณ
ท่านคงจะเมตตาเราต่อไป ขออีกสามวัน ขออีกสามวันหมูจะออกมาดูโลก
ครบทุกคนและก็ขอให้พวกเราอยู่ในวินัยไม่สับสน
เหมือนพี่ที่เขาบอกสับสนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีสื่อมวลชนนะครับ
ก็เมื่อกี้ก็ได้รับคำบัญชาจากท่านนายกเมกนะครับ ในเรื่องของการฟื้นฟู
เขาบอกว่ากระทรวงทรัพย์ต้องหนักหน่อยนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูต่อไปหลังจาก
ปฏิบัติการทั้งหมดสำเร็จนะครับ ซึ่งท่านรัฐมนตรีและท่านอธิบดีก็สั่งการมาแล้ว
แล้วก็แผนต่างๆเนี่ยเราเตรียมพร้อมไว้แล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ ท้ายสุดขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ เสนอข่าวในข้อเท็จจริง
สอดคล้องกับการแถลงของส่วนราชการนะครับทำให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ได้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนนะครับต้องขอขอบคุณไว้หน้าการอีกครั้งครับ

ก็อย่างที่ทุกท่านบอกเหมือนกันภาพรวมเหมือนกันเลยนะครับว่าต้องเตรียมความพร้อมอีกประมาณอย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมง
แต่ก็ขึ้นกับสภาพแวดล้อมที่พี่บัญชาบอกนะครับ ถ้าพระพิรุณช่วยเรา นะครับ
เราก็อาจจะทำได้เร็วมากนะครับแต่ถ้าพระพิรุณไม่ช่วยก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ
อันนี้ก็ขอยืนยันว่าถ้าเหมือนอย่างเมื่อวานนี้ที่ผมกลับเรียนพวกเราว่า
จะต้องใช้เวลาในการเตรียมความพร้อมในการโรยอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
แต่เมื่อคืนพอเราปฏิบัติการสำเร็จนะครับ
ก็มีทีมหนึ่งที่มีความพร้อมก็ลงไปโรยอุปกรณ์ให้เราทันที เราสามารถที่จะปฏิบัติงานได้เร็วกว่าที่คาดประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง
ตอนนี้เราก็ต้องดูนะครับถ้าอากาศอย่างนี้แล้วเราเตรียมความพร้อมได้เร็วกว่านี้
เราก็สามารถปฏิบัติการได้เร็วกว่านี้นะครับก็ขอยืนยันแต่ผมจะถามว่ากี่ชั่วโมงผมคงไม่ยืนยันเป็นตัวเลขนะครับ
อะไรนะครับ ยังยังตอบไม่ได้ครับขึ้นกับสภาพแล้วก็ตามแผนนะฮะ
เพราะว่าแผนทุกแผนเนี่ยมันต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วก็ set up นะครับ
การวางแผน สี่ คน การวางแผน ห้า คน การวางแผน หก คนหรืออะไรก็ตาม มันต้องมีการปรับแผนกันใหม่หมดนะฮะ
เราเซตแผนไว้สี่คนนะครับเพราะฉะนั้น ทีมปฏิบัติก็จะต้องไปปรับแผนนะครับ
ถ้าจะทำห้าคนก็ต้องไปปรับแผนของเขาก่อนนะครับอันนี้เราไม่สามารถที่จะไปก้าวร่วงของทีมดำน้ำ
เขา set up ทีมของเขาไว้เขามีทีมของเขาเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรเขา set up ไว้หมดนะครับ
เราจะไปบอกว่าอยู่ดีให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้คงไม่ได้นะครับตามความเหมาะสมครับ
สี่คนใหม่ส่งถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับแล้วก็สภาพดีดีกว่าเมื่อวานนะครับ
ตอนนี้รู้ตัวหมดนะฮะแล้วก็กลับเรียนว่าเมื่อเช้ามีคนถามคำถามหนึ่งที่ที่บอกว่าน้องๆเขาอยากกินข้าวผัดกะเพรา
แล้วมีคนถามขึ้นมาเลยว่าได้ทานไหมนะครับไม่ได้ทานนะครับเพราะว่าหมอยังให้ไม่ได้
แต่หมอให้เป็นอาหารปกติแล้วนะครับแต่ที่มีความเหลวมากๆคือโจ๊กที่เหลวกว่าโจ๊กปก
วันนี้ตอนนี้รู้สติดีแล้วก็คงจะเตรียมความพร้อมปรับความพร้อมอีกนิดนึงนะครับ
สุขภาพข้างในหมอก็จะประเมินว่าดีอยู่ครับครับ

ผมก็ขอร้องทีละสามวันสามวันสามวันอะไรอย่างนี้ครับ
คือผมก็ขอแบบสามวันขอมากเดี๋ยวท่านไม่ให้ใช่ไหมครับ
ผมก็ขอทีละสามวันที่ท่านให้มาแล้วในอาทิตย์
จันทร์อังคารผมก็ขออีกสามวัน
ขอทีละน้อยๆแต่ขอให้ได้
แต่ที่ใจดีที่สุดก็คือสื่อครับขอแล้วสื่อให้ตลอดเลยครับตอนนี้ครับ
โอ้โห เรียบร้อย
แถลงข่าววันนี้นะครับก็

วันนี้ทีมหมูป่าออกมาจาก
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้อีกสี่คน
รวมแล้วณขณะนี้เป็นแปดคนนะครับ
ยังเหลืออยู่ในถ้ำอีกห้าคนนะฮะ
คือท่านผู้ว่านโรงศักดิ์

บอกว่าปฏิบัติการถือว่าเร็วกว่าเมื่อวาน

เพราะว่าวันนี้เริ่มปฏิบัติการ สิบเอ็ด นาฬิกา
แล้วสี่คนคนสุดท้ายออกมาได้เนี่ยยี่สิบนาฬิกานะครับ
เมื่อวานนี้สี่คนเหมือนกันแต่ว่าเริ่มสิบโมงเช้า
คนสุดท้ายที่ส่งถึงโรงพยาบาลคือสามทุ่มนะครับ
เท่ากับว่าวันนี้เร็วกว่าสองชั่วโมงนะครับ
โดยวันนี้สี่คนส่งถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เรียบร้อย
ปลอดภัยดีมีสติดีทุกคนแล้วก็รู้ตัวดีทั้งหมดเลย

ใช่ค่ะบอกว่ารู้ตัวหมดแล้วนะคะ
แล้วก็เรื่องของอาหารเนี่ยให้อาหารปกติได้บ้างแล้ว